คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่มีข่าวว่าเราเจอลุงสมชายแล้ว
ลุงสมชายคือคนขับเรือลากจูงที่จมที่หน้าวัดพนันเชิง
ก็เป็นลุงสมชายจริงแหละครับเพราะว่าลูกสาว
เธอไปยืนยันถึงจุดที่พบศพครับ

หนูซื้อให้ใช่ไหม พ่อใส่ติดตัว

ช่วยลูกก่อน
ปวดหัวใจนะเวลาได้ยินเสียงแบบนี้
หลังจากที่นางสาวจุธาทิพย์การกสิขวิธีนะครับ

ร้องไห้ครับคุณผู้ชมแบบเมื่อสักครู่
อีกอย่างหนึ่งที่เธอมั่นใจคือ
ข้อมือสวมนาฬิกาที่เธอเป็นคนซื้อให้พ่อ
เธอยิ่งร้องไห้หนักเลยนะครับ
ยืนยันว่านี่แหละคือศพของนายสมชายทานกุล
อายุหกสิบสี่ปีคนขับเรือลากจูงที่
เรือล่มที่หน้าวัดพนันเชิงวรวิหารเมื่อ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาครับ
โดยศพดังกล่าวนะครับสวมเสื้อยืดคอปกสีเขียว
แล้วก็สวมกางเกงขาสั้นสีดำซึ่งเป็นชุดเดียวกันแหละนะ
คุณผู้ชมดูภาพซ้ายมือตอนข้างล่างฮะ
ที่นายสมชายท่านใส่ขับเรือในวันที่เรือล่ม
ซึ่งหากดูระยะทางนะครับโอ้โหศพของท่านมาไกลจริง
คือจากจุดเกิดเหตุหน้าวัดพนันเชิงนะครับนะฮะจนมาถึงจุดที่พบศพเนี่ยนะ
ถ้าวัดระยะทางแล้วนะครับน้ำเนี่ยพัดมาไกลถึงแปดสิบกิโลเมตรกว่านะ

วันมาข้ามสี่จังหวัด
พระนครศรีอยุธยาปฐุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานคร

เพราะว่าตอนนี้น้ำเหนือลงมาเนี่ยเยอะจริงและไหลแรง

เจ้าหน้าที่นำศพนะฮะให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช

แล้วก็ยืนยันอัตลักษณ์บุคคลให้แน่ชัดตามขั้นตอนอีกครั้งหนึ่ง
ด้านนางสาวปุญญาพรธาระกุลอายุสามสิบห้าปีเป็นลูกสาวคนกลางนะครับ
รวมถึงน้องสาวของนายสมชาย
ขอบคุณเลยนะทุกหน่วยงานที่ช่วยกันค้นหานะครับ
โดยเฉพาะโดยเฉพาะกู้ภัยทางน้ำที่เขาต้องดำลงไปนะ
แล้วเอาเชือกไปผูกตอนแรกกี่เส้นนะสามเส้นขาด
เอาไม่อยู่จนต้องลงไปห้าเส้น
แล้วก็พยายามที่จะดึงเรือขึ้นมา
คือญาติญาติบอกเลยว่ากู้ภัยทุกท่านครับ
พวกเราเห็นถึงความยากลำบาก
แล้วก็ท่านที่ต้องเสี่ยงชีวิตลงไปผูกเชือกกับเรือ
จริงญาติญาติบอกนะบอกว่าพี่กู้ภัยพอแล้วล่ะ
พอเถอะนะฮะยุติเถอะแต่ไม่มีใครยุติครับ
ทุกคนพยายามช่วยอย่างเต็มที่ครอบครัวทราบซึ้งใจมากครับ
ขอบพระคุณทุกคนมากเลยค่ะ ทุกทุกท่านเลยนะคะกู้ภัย
ใช่ที่ช่วยช่วยพ่อแบบสุดสุดจริงจริงในวันนั้นอะ
แบบทางเราขอให้ยุติการการลงไปผูกเชือก
แต่กู้ภัยแบบแบบว่าไม่ยอมแพ้
จนลงไปผูกเชือกเส้นที่สองแล้วทำการดึง
แต่ว่าวันนั้นเชือกขาดแล้วกู้ภัยทางน้ำอุทยาแบบ
ต้องขอบคุณขอบคุณมากจริงค่ะที่ช่วยเหลือพ่อหนู
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ญาติจะไปรับศพ คุณสมชายนะฮะ
นำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสามกออำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ค่ะ ซึ่งเราเองก็ติดตามปฏิบัติการการค้นหามาตั้งแต่ต้นใน ช่วงของการเกิดครับ
และในส่วนของภรรยาคนขับเรือเนี่ยนะคะตอนแรกเนี่ยคาดว่าร่างอาจจะอยู่ใต้ท้องเรือ
หรือเปล่าแล้วเจ้าหน้าที่ก็มีการสแกนลงไปด้วยนะคะ
ที่เรือที่จมลงไปปรากฏว่าไม่เจอร่างนะคะ
พอไม่เจอร่างปุ๊บวันนี้มีการยุติการค้นหาการกู้ซากเรือแล้วเหมือนกัน
เพราะว่ากระแสน้ำเองก็เชี่ยวกรากแล้วก็ทำงานลำบากด้วยเหมือนกัน
ชาวบ้านเองในพื้นที่มาช่วยด้วยนะคะ
ช่วยในการเชิญคนทำพิธีเปิดทางให้เจอร่างด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในการค้นหาร่างของนางนรมนจันทรโชธอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นภรรยาของนายสมชายคนขับเรือเนี่ย

นางอนงปานสมพงศ์อายุห้าสิบแปดปีก็บอกว่า
ส่วนตัวเนี่ยเขาเชื่อค่ะเชื่อเลยว่าจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นจุดบรรจบกันระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าศักดิ์
ตรงนั้นเป็นน้ำวนด้วยนะคะบริเวณนั้นเนี่ยสามแยกมาเจอกันพอดี
เขาเชื่อว่ามีอาถรรพ์แล้วก็สิ่งลี้ลับอยู่
จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุเรืออับปางและมีคนเสียชีวิตแทบทุกปี
ด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยรู้จักแล้วก็สนิทสนมกับนายสมชายและนางนฤมล
จึงอยากช่วยเหลือโดยได้ไปหาคนที่มีสัมผัสพิเศษเนี่ยนะคะ
มาทำพิธีขอขมาพระแม่คงคาให้ช่วยเปิดทางขอให้พบศพโดยเร็วค่ะ
ส่วนความพยายามในการกู้ซากเรือนะคะที่สุดแล้วเนี่ยนายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์ค่ะ
รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัย
เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะทำงานหารือร่วมกับนักประดาน้ำเลยค่ะ
แล้วก็ผู้ประกอบการเรือส่งสินค้าด้วย
สุดท้ายได้ข้อสรุปแบบนี้คือยุติการกู้ซากเรือ และค้นหาผู้สูญหายนะคะ อืม
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขามีการนำเครื่องสแกนท้องน้ำไป
สแกนไปตรวจสอบมวลน้ำไปตรวจวัตถุใต้น้ำนะคะ
ปรากฏยืนยันว่าไม่มีซากที่ซากเรือเนี่ยไม่มีร่างของผู้สูญหายเนี่ย

โอ้โห คือไม่เจอนะคะ
จริงร่างของทางคุณป้าเนี่ยนะมันมีข่าวมาสองครั้งแล้วนะ
เหมือนจะเจอค่ะแต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันไง

เอาเป็นว่าหลังจากนี้เขาจะมีการเคลียร์พื้นที่ค่ะ
แล้วก็เปิดเส้นทางการเดินเรือเพราะก่อนหน้านี้ปิดหน้าน้ำเอาไว้
ก็ให้เรือบรรทุกสินค้าสัญจรผ่านได้ผ่านไปมาได้
ตลอดสามวันที่กู้ซากเรือเนี่ยส่งผลกระทบต่อธุรกิจการขนส่งทางน้ำด้วย
โดยการเปิดเดินเรือเนี่ยนะคะรองอธิบดีกรมเจ้าท่า
ยืนยันว่าจุดที่เรือร่มบริเวณใต้ท้องน้ำเนี่ยเขามีลักษณะเป็นแอ่ง คล้ายกับสะดือน้ำค่ะ

ลึกมากเนี่ยความลึกเนี่ยขึ้นหน้าจอให้ดูเลยนะคะลึกไปกว่ายี่สิบเมตร
คือมั่นใจว่าเรือบรรทุกสินค้าสัญจรผ่านได้โดยไม่มีอันตรายค่ะ
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าจุดที่เรือร่มเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำสัญลักษณ์
หรือว่าวางทุ่นให้เรือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
อะฟังเสียงของท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่าหน่อยค่ะ เรือมันตกอยู่ในหลุมบ่อนั่นแหละในแอ่งเป็นหลืบลงไปนะครับแต่ว่าตอนลากคงจะปักจิกดินเพราะทั้งพยายามที่จะลากขึ้นมาในจุดที่ตื้น เพื่อง่าย
ต่อการทำงานแต่ว่าทำไม่สำเร็จ ก็เลยมานั่งคิดว่า
ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าผมมั่นใจว่าในเรือไม่มี ไม่มีผู้สูญหายนะผมอาจจะต้องตัดเชือกแล้วก็ ก็เปิดการจราจรก่อน
ซึ่งเรื่องของการค้นหาร่างผู้สูญหาย
แล้วก็เปิดการสัญจรทางน้ำเนี่ยนะคะ

ญาติของผู้ประสบเหตุเรือล่มแล้ว
ซึ่งญาติเองก็เข้าใจเป็นอย่างดีค่ะ

หรือว่าความแรงของน้ำเนี่ยลดระดับลงแล้วเนี่ย
เจ้าของเรือก็สามารถมากู้ซากเรือได้

กับการเดินเรือตามปกติค่ะ